บอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของเธอจริงนะ
พิธีกรข่าวแชร์ข่าวสตของเราแล้วก็โด่งดังมากเลย
และที่สำคัญมีข่าวเมาส์มาว่านะ
ผู้จัดละครยื่นบทดีให้คุณแอฟ

ถึงขณะที่มีข่าวลือว่าช่องดังช่องนึงนะ

เตรียมค่าตัวเป็นสิบล้านเลยนะ

เพื่อให้แม่แอฟค่ะใจอ่อนกลับมารับงานแสดงอีกครั้งนะ คะ ค่ะเออ

เราคุยกันด้วยตัวงานมากกว่าค่ะ

คือเนื่องจากวัยเราก็ไม่ใช่เด็กแล้ว

คืออยากได้อะไรที่ลงตัวจริงอะค่ะ
คือด้วยของบทบาทแล้วก็ลักษณะการทำงาน
จริงตอนนี้ก็ทำงานได้กับทุกช่องค่ะ
เพราะฉะนั้นก็บทเป็นส่วนสำคัญที่สุด
ดึงพี่แอฟมาอยากจะลองให้เล่นบทร้าย
หมดอะไรดูสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ

ชัดเจนนะคะว่าสามารถร่วมงานได้กับทุกช่องนะคะ

เพราะว่าอยากจะให้คุณแอฟเนี่ยแบบว่าบทแบบว่าเรียบร้อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ

ผู้หญิงอย่างนี้ก็ต้องร้ายถึงจะอยู่ได้ในสังคมที่มันโหดเยี่ยมขนาดนี้นะคะ